รถกระบะคันหนึ่งนะคะบรรทุกคนงานก่อสร้าง
ท้ายกระบะเนี่ยมีคนงานสี่คนนะคะ
พอจังหวะเข้าโค้งขับมาด้วยความเร็วไง
พอเข้าโค้งเสร็จปุ๊บเตะแตะเบรก
สะบัดค่ะกระบะกลายเป็นว่าเทกระจาดเลยนะคะ
คนที่อยู่ด้านท้ายเนี่ยสี่คนได้รับบาดเจ็บทั้งสี่คน
แล้วจะบอกว่าเทกระจาดไปกันคนละทิศคนละทางแบบนี้ค่ะ
สรุปเบ็ดเสร็จแล้วบรรทัศน์สุดท้ายงานนี้
บาดเจ็บหกคนเล็กน้อยก็แตกต่างกันไปนะคะ

จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณถนนคันคลองชลประธานนะคะ

อยู่หน้าสำนักงานฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่สาม
สำนักงานชลประธานที่หนึ่งเยื้องกับคณะเกษตรศาสตร์
แม่เหี่ยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ
เห็นไหมคะกู้ชีพกู้ภัยก็ต้องช่วยกันแล้วค่ะ
คนเจ็บที่ถูกเทกระจาดเนี่ยสี่คนเป็นชายสามหญิงหนึ่งนะคะ
คนเนี่ยอาการค่อนข้างสาหัสแขนหักบ้างขาหักบ้าง
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
ทีนี้ไปสอบถามคนที่เขาเป็นคนขับรถกระบะคันนี้
ชื่อว่านายสุภเริกคำแก้วอายุยี่สิบห้าปี
บอกว่าคืออย่างนี้หลังเลิกจากไซส์งานก่อสร้าง
ก็เลยพาคนงานทั้งหมดห้าคน
รวมทั้งตัวคนขับนายสุภเริกทั้งหมดเป็นหกคน
กลับบ้านพักในพื้นที่ตำบลแม่เหี่ยอำเภอเจียงใหม่นะคะ
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเนี่ยคือตรงนี้มันเป็นทางโค้ง
แล้วทางโค้งยังไงล่ะตัวเองก็ขับมาใช้ความเร็วเหมือนกัน
แตะเบรกค่ะเพื่อชะลอเข้าโค้ง
แต่ปรากฏว่ามันไม่ทันแล้วอะนะคะคุณต้องแตะก่อนที่จะเข้าโค้งถูกไหม
คือจริงหรือว่าแบบนี้ก็ได้น้องปุ้ยคุณผู้ชมฮะก๊อฟครับแบบนี้ใช้วิธีถอนคันเร่งครับ
ไม่ต้องแตะก็ได้ ครับผม ชะลอให้มันช้าลง
แล้วยังไงล่ะแตะเบรกช่วงเข้าโค้ง
ท้ายสะบัดสิคะเสียหลักรถเนี่ยไปชนกับแผงกั้นข้างทางพลิกคว่ำค่ะคนงาน
อยู่ด้านหลังกระบะเนี่ยกระเด็นกระดอนไปคนละทิศคนละทางเลยนะคะอุปกรณ์ก่อสร้างก็เทกระจาดออกมาเช่นเดียวกันค่ะ

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
พบรอยเบรกเป็นทางยาวเลย
ส่วนที่กั้นข้างทางก็ถูกชนจนงอนะคะ
ซึ่งตำรวจก็ต้องมีการสอบปากคำต่อไป

อันนี้เนี่ยทำให้ทรัพย์สินทางราชการเสียหายด้วยนะคะ

สำหรับโค้งแห่งนี้นะฟังไว้เลยนะคะ
ใครที่ไม่ชินเส้นทาง
หรือใครที่เป็นคนในพื้นที่ยิ่งต้องระมัดระวัง

โค้งแห่งนี้มักจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
เคยมีคนเสียชีวิตและบาดเจ็บมาแล้วเป็นจำนวนมาก
จนชาวบ้านเรียกโค้งตรงนี้ว่า โค้งปรับเสียนค่ะ
คุณผู้ชมครับโค้งเนี่ยมันจะรับไม่รับ
มันจะปลอดภัยไม่ปลอดภัยถ้าช้าเนี่ยปลอดภัยครับ
ถ้าเร็วจะไม่ปลอดภัยแล้วก็เรื่องของรถกระบะจำได้ไหมครับ
เคยมีดราม่า ตอนสงการอยู่ปีหนึ่งอะ ค่ะ

เพราะว่ากลัวจะประสบอุบัติเหตุ

แต่ว่าก็มีดราม่าใหญ่ขึ้นในประเทศเลย
แล้วบอกว่าการที่จะต้องให้นั่งท้ายกระบะ

มันเป็นวิถีชีวิตในการใช้งานแบบคนไทย
ยังไงก็ต้องระวังหน่อยแล้วกันนะฮะถ้าอย่างนั้นนะครับ
สิ่งใดก็คนขับนี่แหละฮะนะครับต้องระวังกันด้วย